มาดูกันหน่อยค่ะรัฐมนตรีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะสองทับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีรัฐมนตรีบางท่านลาออกจากตำแหน่งไป
ก็ต้องมีการมาทดแทนแล้วก็เพิ่มเติมในบางตำแหน่งมีเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
วันนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างหลังรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง

คนแรกนะคะในดอนประมัติวินัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
นายสุพัฒนพงศ์พันมีเชาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
นายอนุชานาคาสัยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายปรีดีดาวฉายเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
และนางนรมนพินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
หลังลาออกจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ